คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรนะคะ
อายุครบ หกสิบเจ็ด ปี ลูกชายลูกสาว ก็ได้ร่วมกันอวยพรวันเกิดครับ
บอกว่าอยากจะให้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง
ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้ร้องเพลงชื่อว่าเพลงของเธอ

เพลงนี้ล่ะค่ะชื่อว่าเพลงของเธอนะคะ
เลยแต่เป็นเสียงของนางสาวยิ่งรักชินวัฒนอดีตนายก รัฐมนตรีนะครับ
ขณะที่นายทักษิณนั่งดูคลิปวิดีโอของนางสาวยิ่งลักษณ์
ซึ่งพอดูจบแล้วเนี่ยนายทักษิณก็กล่าวขอบใจนางสาวยิ่งลักษณ์
แล้วก็บอกด้วยว่าขอให้อดทนต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามา
เพราะทุกอย่างถูกลิขิตไว้แล้วดังนั้นต้องเข้มแข็งและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
นอกจากนี้ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่อวยพรมาในหลายช่องทาง
และเชื่อว่าวันหนึ่งประชาธิปไตยจะกลับคืนสู่ประเทศไทยค่ะ เราอ่อนแอไม่ได้ เพราะว่ามีคนที่ รอแล้วก็ให้กำลังใจเราจำนวนมาก
เราก็ต้องทำอะไรได้ก็ทำไป
อดทนกันไป ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะน้องนะ
นางสาวแพทองทานและนางสาวพินทองทา
บุตรชายและบุตรสาวก็ได้ร่วมอวยพรวันเกิดนายทักษิณนะคะ
หวังว่าครอบครัวจะได้กลับมาอยู่

เร็ววันนี้ทุกคนในครอบครัวรักและคิดถึงพ่อมากที่สุด
และเชื่อว่าประชาชนที่เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวพ่อ
ก็รักและคิดถึงพ่อเช่นกัน